การนี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่ปัตตานีรถหกล้อขนดินกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
แต่ไม่เห็นว่าข้างข้างรถหกล้อเนี่ยมีรถจักรยานยนต์อยู่ครับ
เบียดเขาจนเขาเสียหลักล้มแล้วทับเขาเลยนะคะ
ทับเข้าไปเต็มเต็มเลยอะค่ะคือรถบรรทุกหกล้อขนดินคันนี้กำลังจะเลี้ยว
ที่อำเภอเมืองปัตตานีเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะ
ทำให้รถจักรยานยนต์คันนี้ที่เขามากันสองคน
เป็นคุณครูเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยถูกรถบรรทุกทับเสียชีวิต
ครูนาดียะและครูซอบิระค่ะเป็นครูโรงเรียนอามณศักดิ์ที่ตำบลบานา
ทั้งคนขี่คนซ้อนเสียชีวิตทั้งคู่ รถหกล้อเขาก็ไม่ได้หนี ครับ
ก็รอให้การกับตำรวจตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองปัตตานี
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตกใจมากเลยอะค่ะขายของอยู่พอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้รีบโทรแจ้งกู้ภัย
คุณครูทั้งสองท่านนี้ไปประชุมค่ะแล้วก็คงออกไปทำธุระแถวนั้น
รถขนดินก็เข้ามาในพื้นที่บ่อยนะคะเส้นทางนี้เขาก็ใช้เส้นทางนี้ประจำ
แต่ว่าในซอยมีการก่อสร้างอยู่ด้วยก็เลยไม่แน่ใจจังหวะที่เลี้ยวมา
ไม่เห็นว่ารถจักรยานยนต์คืออยู่ใกล้มากอะ เนี่ยแล้วทับไปหลายล้อเลยอะค่ะ
ผมว่าต้องไปดูก็คือ บรรทุกจะเลี้ยวขวาเนี่ยคุณได้เปิดไฟเลี้ยวขวาหรือเปล่า
ใช่ไหมแล้วจังหวะที่จักรยานยนต์ของครูเขาขึ้นมาทางขวาพอดีอย่างนี้มัน
ไม่แน่ใจว่ามองไม่เห็นหรืออะไรยังไง